มีผู้ชายสามคนเนี่ยบุกเข้ามาทำ

ใส่ลูกค้าครับ สโลให้เขาดูหน่อยล่วง นี่มีดตกในกระเป๋ามันนี่หว่าพี่ ในกระเป๋ามันเนี่ย ใน นี่มีด
กระเป๋ามัน มีด ใช่ในกระเป๋าไอ้คนที่แขนกูดเสื้อแขนกูด

เอากระเป๋าไปด้วย

ขี่จักรยานยนต์มาสองคัน คันหนึ่งก็มาคนเดียวนะครับ
ผู้ชายเสื้อดำนะฮะ นำหน้าไปก่อนนะครับ
แล้วก็ไปวนดูลาดเหลาอยู่หน้าโกดังนะครับ
อีกคันนึงมาสองคนนะครับซ้อนกันมานะฮะ
จอดถึงก่อนทางเข้าโกดัง ตอนจะลงจากรถนี่ฮะ
มีคนหนึ่งกระเป๋าเนี่ยคนขี่นี่ตกนี่มีดหล่นออกมาเลย
มีดนี่หล่นออกมาจากกระเป๋าเลยนะครับ

แล้วก็เดินตามเพื่อนเข้าไปในโกดังนะครับ

ก็คือชะนินเลี่ยงศรีอายุยี่สิบห้าปี
แล้วเขาก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะฮะ
ก่อนที่ทั้งสามคนจะหลบหนีไปนี่ดูสภาพนะครับ
เลือดไหลอาบหน้าไปหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้ชนินเนี่ย โอ้โหดูสิเห็นไหม
เขาก็เอานี่ฮะภาพหลักฐานต่างนี่อาการบาดเจ็บของเขา
คนที่เข้ามาเห็นไหมฮะที่ทำกระเป๋าหล่นแล้วมีมีดด้วยเห็นไหมฮะ
เขาเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปร้องขอความช่วยเหลือกับทางเพจ
สายใหม่ต้องรอดคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนี่นะครับ
สภาพหน้าตาก็ยังบวมปูดอยู่นะฮะมีรอยฟกช้ำอยู่ตามร่างกายนะครับ
เย็บที่หน้าผากไปสี่เข็มนะครับ
ชนินบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อห้าสิงหาคมนะครับ
วันนั้นทำงานส่งสินค้าเสร็จ ก็กลับมาที่คลังสินค้า
อยู่ผู้ชายสองคนเข้ามาหาแล้วก็รุมกระทืบเลย
พร้อมกับบอกว่าทำไมไม่พูดกับลูกค้าดี
มีผู้ชายคนหนึ่งคล่อมจักรยานยนต์ดูลาดเหลาอยู่ด้านนอกนะฮะ
ขณะนั้นหัวหน้างานก็เข้ามาห้ามแล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้
ก็เลยได้มาหนึ่งรูปที่ด้านในโกดังนะฮะ

คนก่อเหตุเนี่ยเห็นถ่ายรูปยังขู่อีกค่ะนี่

แล้วก็รีบออกจากคลังสินค้าขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แต่หัวหน้างานของคนเจ็บเขาไม่ได้ลบ

พร้อมกับหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ด้านหน้า
คนเจ็บยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อนนะครับ
เขาทำงานส่งสินค้าให้กับบริษัทแห่งนี้มาสี่ปี
ไปส่งของให้กับลูกค้าในโซนพื้นที่ของตัวเอง

ไม่เคยมีปัญหากับลูกค้าคนไหน
รวมทั้งเรื่องการขี่จักรยานยนต์

เวลาขี่จะขี่ชิดซ้ายขี่ไม่เร็ว

ตำรวจบอกว่าให้เขาไปหาหลักฐานมา
เขาก็ไปหากล้องวงจรปิดมาแล้วก็เอาส่งให้
ตำรวจก็ได้หลักฐาน

นี่คุณชะนินก็บอกตำรวจบอกครับ
ก็เลยเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

ยังจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้ แต่อันนี้มาถึงเขาไม่ได้พูดอะไรเลย มาถึงก็เดินต่อยเลย อืมคิดว่าทำผิดตัวไหม อาจจะมีโอกาสครับ ไม่ไม่เคยครับก็ที่หลังอย่าปากดีไม่เคยมีเรื่องใครเลย
กับลูกค้าแต่คือผมอะส่งงานอยู่ที่เดิมเป็นประจำมาสี่ปีแล้วพี่ไม่เคยมีปัญหากับลูกค้าเลยส่งงานแทบจะไม่เจอหน้าลูกค้าเลยเพราะว่าส่งตามบ้านบ้านประจำตลอด
อยากให้ลองมาคุยกันว่าทำผมทำไม
ผมไปทำอะไรให้ก็ทำงานปกติหาเงินเลี้ยงลูก
เราก็ นี่ฮะสอบถามคุณเอกพบนะฮะคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ

บอกว่าหลังได้รับเรื่องก็ติดต่อไป

เพราะว่าหากปล่อยไว้แบบนี้คนก่อเหตุก็อาจจะไปทำร้ายคนอื่นอีก
ตำรวจบอกว่าอีกสักวันสองวัน น่าจะได้ตัวคนก่อเหตุอย่างแน่นอน คือบ้านเมืองเรามีกฎหมายนะ ไอ้นี่พวกนี้มันคือโจรอะ
เข้ามาทำร้ายคนปกติที่เขาประกอบอาชีพสุจริตอย่างเงี้ยมันไม่ได้มากันสามคนรุมกระทืบเขาหัวล้างข้างแตก นะครับอย่างนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีมันชัดเจนเลยสน.โชคชัยจะไปปล่อยให้คนแบบนี้ลอยนวลอยู่ในสังคมได้ไงเกิดวันดีคืนดี
วันนี้มันไปไล่แทงคนอื่นอีกทำไง คือบ้าน ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับสนโชคชัยนะครับทุกผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามนะฮะ นี่ทางคนเจ็บเองก็ไปตามความคืบหน้าทางคดีด้วยทางทีมงานเพจสายใหม่ต้องรอดก็พาไปนะครับ พนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง ถนนในย่านพื้นที่เกิดเหตุนะ
แล้วก็ถนนสายหลักนะฮะเพื่อติดตามตัวคนก่อเหตุอยู่นะครับ
คาดว่าเป็นคนในพื้นที่นี่แหละจะได้ตัวในเร็วนี้